ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักไม่ใช่จังหวะดีที่จะพบคนรักหรือเริ่มรักใหม่
ผู้ใหญ่จะเป็นอุปสรรคคนเพิ่งสร้างครอบครัวจะได้กำเนิดทายาทดีมีบุญ
สุขภาพระวังอุบัติเหตุทำให้บาดเจ็บจุกเสียดสวงอก
กระเพาะอาหารเวียนหัวหน้ามืดเพราะทำงานหนักพักผ่อนน้อย
ควรพักผ่อนให้เพียงพอ การเงินอยู่ในสภาพถดถอย
รายได้มาจากงานประจำหรือเงินเดือนจะมีรายจ่ายเลี่ยงไม่ได้
ทั้งภาษีค่าปรับค่าอากรที่มีลูกหนี้ทางไกลมีโอกาสศูนย์ได้ง่าย
การงานไม่ราบรื่นระวังกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน
เสนอโครงการใหม่ยังไม่ได้รับการพิจารณาอาจมีการลดเงินเดือน
ที่จะเปลี่ยนงานใหม่จะได้แต่ไม่ดีเท่าที่เดิม
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์